ก็คือกรณีของเจ้าสัวเปรมชัย

นี่ฮะเจอกองอุจจาระมัดเปรมชัย
ชัยวัดยืนยันมั่นใจ

ใช่ค่ะซึ่งทางด้านหัวหน้าชัยวัดเนี่ยนะคะ
ก็มั่นใจบอกว่าเป็นอุจจาระคนแน่นอน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องมีการส่งตรวจสอบต่อนะคะ

หัวหน้าชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าตอนนี้ได้หลักฐานเด็ด
ที่ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะมัดตัวนายเปรมชัย
ว่าเป็นคนล่าสัตว์ยิงเสือดำ
นั่นก็คือกองอุจจาระที่อยู่หน้ารถหนึ่งกองใหญ่
ซึ่งถามว่าหัวหน้าชัยวัด
มั่นใจได้ยังไงว่าเป็นอุจจาระของคน
หัวหน้าชัยวัดบอกว่าอันนี้ตรวจสอบแล้ว

แล้วก็จากการดูเบื้องต้น

แต่อย่างน้อยนะต้องเอาไปผ่านการตรวจสอบอยู่ดี
ดูสิตอนเจ้าหน้าที่เข้าป่า
ไปตรวจพิสูจน์หลักฐานต่าง

ไปดูชิ้นส่วนอวัยวะเสือ

ก็ต้องไปเก็บขี้ด้วยเอาจริงๆ ขี้คนน่ะ เออ หัวหน้าชัยวัฒน์บอกว่าตอนที่ทีมไปเก็บเนี่ยมันยังใหม่ๆอยู่ ใช่ ใช่ เออก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่ง
แต่ช่วงแรกๆนะแต่หัวหน้าชัยวัฒน์เพิ่งมาเปิดเผยตอนนี้ ใช่ค่ะแล้วก็จุดที่พบเจออุจจาระเนี่ยนะคะพบ
อยู่ห่างจากจุดที่มีการปลดปลอกปืนลูกซองเนี่ย

ทีนี้ถามว่าแบบอ้าวแล้วโอเคถ้าเกิดว่าเป็นของคน

มั่นใจได้ยังไงว่าเป็นเจ้าของเจ้าสัวเปรมชัย
ไม่ใช่ของคนอื่นเหรอคนขับรถของแม่ครัวเหรอ

หัวหน้าชัยวัดอธิบายยังไงผมก็อยากรู้คุณ
คือบอกว่าคนแรกเลยแม่ครัวก่อน
นาทีเรียมแสนแม่ครัวเป็นผู้หญิงคุณ
ปกติแล้วผู้หญิงก็จะต้องเหนียมอายใช่ไหม
คงไม่ได้แบบกลางแจ้งอะไรขนาดนั้น
ก็ไม่กล้าหรอกอันนี้ตัดไปหนึ่งคน

คนที่สองกับคนที่สามนั่นคือใคร

ส่วนอีกคนนึงนายธานีทุมมาศ
เป็นนายพรานเป็นเจ้าของร้านอาหารป่า

คุณแต่แต่จะกล้าไหมล่ะไปถ่ายหน้ารถของนาย
โอ้อย่างนี้ก็จะหยามกันไปหน่อยไหม
หัวหน้าชัยวัดบอกสองคนนี้คงไม่กล้าถ่าย
จระหน้ารถของเจ้านายอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็สันนิษฐานอีกด้วยนะ
หัวหน้าชัยวัดก็เรียบเรียงให้ฟังว่า
ระหว่างที่นายเปรมชัยรอให้ลูกน้อง
ชำแหละพวกเครื่องในเสือดำออกมาทิ้งอะไรพวกนี้
นายเปรมชัยอาจจะรู้สึกปวดหนักรู้สึกปวดท้อง

เพราะว่าจุดตรงนั้นมันมีทั้งก้อนหินแล้วมันเป็นหลุมลึกลงไป
ส่วนแม่ครัวคือนางนาธีน่าจะรีบไปหยิบกระโถนออกมานี่แหละ
แต่ว่าในรถของมันเยอะไงเวลาเข้าป่าก็อาจจะหยิบมาไม่ทัน
หยิบกระโถนออกมาไม่ทัน
เชื่อไหมเดี๋ยวในโลกโซเชียลก็ต้องพูดว่า
นายเจ้าสัวปวดขี้
อะไรประมาณนี้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ไปอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จุดนั้นเนี่ยที่สำคัญจุดที่พบกองอุจจาระเนี่ยนะคะ
เป็นจุดที่มันเป็นจุดเดียวกัน
มีร่องรอยการแล่เนื้อการชำแหละเครื่องในของเสือดำ
ดังนั้นก็เลยมั่นใจจากข้อมูลต่าง
อันนี้เนี่ยยังไงส่งกองพิสูจน์หลักฐานเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอผลหน่อยรอพิสูจน์รอความชัดเจนตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกวัชรินทร์ภูสินรองผู้บังคับการ
ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปป
ก็บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนมีการทำหนังสือ
เรียกนายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย
เข้าให้ข้อมูลในฐานะที่เป็นผู้กล่าวโทษนายเปรมชัย
ความผิดฐานติดสินบนเจ้าพนักงาน
จะเรียกหัวหน้าวิเชียนแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม
ทั้งหมด สี่ คนมาให้ข้อมูล ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
เพื่อที่จะตั้งประเด็นก่อนที่จะเรียกนายเปรมชัยมาสอบปากคำอีกนะคะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายนพดลพฤกษวรรณ
อดีตข้าราชการกรมอุทยาน
ตำรวจเรียกมาสอบปากคำในฐานะพยานนะคะ
เนื่องจากนายวิเชียนไม่ได้กล่าวโทษนายนพดล
แต่ถ้าเกิดว่าพบนะว่ามีความเชื่อมโยงกันในการติดสินบน
จะดำเนินการเช่นเดียวกันกับทางเจ้าสัวเปรมชัยนะคะ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบที่ดินที่จังหวัดเลย
ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบท่าเรือยอดที่จังหวัดภูเก็ต

เพราะว่าเนื้อที่ประมาณ สามสิบ ไร่ซึ่งอยู่บนบกเนี่ยนะฮะ
ไม่ทับเขตป่าสงวนแห่งชาติ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเขตป่าชายเลนด้วย
ตอนนี้ตรวจสอบอยู่แต่ตอนนี้ต้องตรวจสอบต่อนะครับ
ว่าจุดจอดเรือยังไงต่อ
คืบหน้าคดีเจ้าสัวเปรมชัยนะครับคุณผู้